สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
ของเรากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดเจอกันนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเขาและผมตื่นเต้นพอๆกันครับ
เพราะว่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแต่ฉายาของเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
และนี่คือคุณอามจอมหักมุมฮะสวัสดีครับคุณอามครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม อ่านะครับวันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าคำกล่าวอ้าง
ใช่ครับ เป็นประสบการณ์ของคุณลุงที่สนิทกันกับผมเนี่ยครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครอะ
อยู่จังหวัดเดียวกันครับเพราะเอิญว่าวันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับแก
แล้วแกเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังผมก็เลยเก็บมาว่าเออเรื่องนี้มันน่าสนใจอยู่นะครับ
ก็เรื่องมันจะมีประมาณว่าลุงคนนี้ก็ชื่อลุงนิดนะครับ ลุงนิดเนี่ยแกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลุงศักดิ์นะครับ
สองคนเนี่ยเขาสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละตัวของลุงศักดิ์เนี่ยครับ
เขาเป็นคนที่ทำมาหากินนะครับเป็นคนที่ขยันหนักเบาอะไรแกทำหมดเลยทุกอย่างนะครับ
แล้วก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวครับจนแกสามารถเปิดสมัยก่อนเขาเรียกว่าร้านโชว์หวยประมาณนั้น
ก็มีเงินมีทองขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เนื่องจากว่าโดยนิสัยส่วนตัวของตัวของลุงศักดิ์เนี่ย
เป็นคนที่รักเพื่อนฝูงแกเป็นคนใจอ่อนมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยไม่ว่าจะมาขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่แกให้หมด
ช่วยหมด ช่วยหมดครับญาติพี่น้องแบบว่าเออขอความช่วยเหลือนิดนึงขอให้พูดคำเดียวลุงศักดิ์ช่วยหมดทุกอย่าง
ช่วยจนถึงขนาดว่านานไปนานไปเนี่ยตัวแกเองก็ชักเริ่มมีความขัดสนในเรื่องการใช้เงินบ้างแล้ว
ช่วยคนอื่นมากไป ใช่ครับตัวเองมีร้านก็จริงแต่ว่าแกก็คงลืมนึกไปว่าจริงๆเงินมันก็ต้องใช้หมุนเวียนอยู่ภายในร้านนะครับ
ช่วยจนถึงขั้นแบบว่ามันเกิดการช็อตเงินแกไม่พอที่จะบริหารร้านร้านนั้น
ก็เลยต้องปิดร้านลง หยุดเรื่องร้านก่อนนะครับส่วนตัวแกเนี่ยก็ออกไปทำงาน ทำไปเรื่อยครับ
ก็เหมือนเดิมเหมือนจากเริ่มต้นที่แกทำมาแต่เนื่องจากที่ผมบอกไปว่าลุงศักดิ์เนี่ยแกเป็นคนขยัน
เอาหมดทุกอย่างงานแกทำหมดทุกอย่างก็จนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแกเริ่มมีเงินก็เริ่มกลับมาเปิดร้านใหม่อีกรอบหนึ่ง
คือกลับมาสร้างตัวได้เหมือนเดิม ใช่ครับกลับมาสร้างตัวของแกได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
นิดเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่าแต่หลังจากที่ไปเริ่มสร้างตัวอีกรอบเริ่มเปิดร้านโชว์หวยได้อีกรอบ
สิ่งที่เปลี่ยนไปของลูกสาวคือมุมมองของการมองคนทั่วไปครับ
เริ่มเหมือนกับแบบว่าไม่ค่อยไว้ใจคนสักเท่าไหร่แหละ
เพราะว่าแกก็เหมือนโดนหลอกมาอะไรมาบ้างอะไรแบบนี้ คือมีประสบการณ์
ใช่ครับผมลุงนิดแกก็บอกว่าตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ยลึกแกก็เป็นคนดีนั่นแหละ
แต่อาจจะแบบว่าแกโดนแบบนี้มาแกก็เลยไม่ไว้ใจใครนะครับ
หลังจากเปิดร้านไปได้ไม่นานเนี่ยก็ได้ไปเจอเจอกับตัวของป้าแก้ว
ป้าแก้วเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าแกฐานะไม่ดี
เป็นคนที่ไม่ได้มีพ่อแม่แกอยู่กับยายแกสองคน
ตัวป้าแก้วเนี่ยขยันเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ทำมาหากินเหมือนกันนะครับ
หนักเอาเบาสู้เหมือนกันซึ่งตรงนี้มันไปถูกใจของตัวลุงศักดิ์ครับ
ลุงศักดิ์แกชอบคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็คิดว่าถ้าได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะครับ
ก็อาจจะไม่มีการมาหลอกเรื่องเงินเรื่องอะไรของแก
สองคนนี้ก็ลงเอยกันได้ด้วยดีนะครับได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ
ตัวของป้าแก้วเนี่ยตั้งแต่ที่มาอยู่กับตัวของลุงศักดิ์เนี่ย
ก็เริ่มแบบเปลี่ยนตัวเองไปเริ่มมีการแต่งตัวมากกว่าเดิมนะครับ
เพื่อว่าให้แบบดูดีขึ้นเพราะว่าตัวเองเป็นคล้ายว่าเป็นภรรยาของเจ้าของร้านนะครับ
ลุงศักดิก็ทำงานของแกไปเรื่อยนะครับผมจนมันมีอยู่วันหนึ่งอะครับ
มันมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งลูกค้าคนนี้เข้ามาซื้อของบ่อย
บ่อยกันจนขนาดที่แบบว่าเริ่มสนิทกันเริ่มจะได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น
มากกว่าคำว่าลูกค้าพ่อค้าทั่วไปนะครับก็เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้น
นิกแกเล่าให้ฟังว่าคนคนนี้เขาชื่อว่าใหญ่
ลุงใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่ไม่ใช่คนจังหวัดนี้
แต่ว่าเขามาอยู่ที่จังหวัดนี้นานแล้ว ที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาอาศัยขอเป็นพื้นที่ของของวัดนะครับ
ท้ายวัดเนี่ยเพื่อไปปลูกโรงของแกอยู่
อาชีพของแกก็คือจะไปตลาดนะครับ
รับพวกขายผักตามตลาดเข็นผักเข็นของตามตลาดสดนะครับ
ก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนขยันและทำมาหากินอยู่พอสมควร
แต่ก็อาจจะเป็นตรงที่ว่าแกเป็นคนโผงผางนิดหน่อยพูดจาอะไรคิดอะไรพูดอย่างนั้นเลยอะครับ
เพราะเอิญว่าตัวลุงศักดิ์เนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยว่าตัวลุงใหญ่แกขยันทำมาหากินเหมือนมันถูกชะตาลึกๆนะครับ
อย่างที่ผมบอกว่าลุงนิดเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่าตัวลุงศักดิ์จริงเป็นคนไม่มีอะไรเลยเป็นคนขี้สงสารคนด้วยซ้ำ
พอเห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็ถามลุงใหญ่ว่าตัวลุงใหญ่เนี่ยทำงานอะไร
ลุงใหญ่เขาก็บอกว่าแกเนี่ยไปรับเข็นผักอยู่ในตลาดรับจ้างอะไรก็ได้ที่เขาจะใช้งานเนี่ยแกทำหมด
ตัวแกเองเนี่ยแกไม่มีพี่น้องหรอกแกมาจากที่อื่นเห็นเช่นนั้นแล้วลุงศักดิ์ก็เลย ยื่นข้อเสนอไป
มาเป็นลูกจ้างที่ร้านผมไหมไม่ต้องไปเข็นผงเข็นผักอะไรหรอกนะครับมาทำงานที่ร้านผมดีกว่า
เพราะว่าตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ยแกบอกเลยว่าร้านตอนนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นแกเริ่มขยายใหญ่ขึ้น
ตัวแฟนแกกับตัวแกเองแกทำไม่ไหว อยากได้คนมาช่วยเอาลุงใหญ่เข้ามาช่วยนะครับ
ก็สรุปว่าลงเอยว่าได้ตัวลุงใหญ่เข้ามาช่วยหลังจากที่มีลุงใหญ่เข้ามาเนี่ย
ร้านกิจการก็เริ่มดีขึ้น เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
เริ่มที่จะมีของมาลงมีของขายแบบไม่ขาดมือเลยครับมันก็เป็นธรรมดาครับจากคนที่แบบว่าเคยมีร้านธรรมดาแล้วมันใหญ่โตนะครับ
มันมีคนที่แบบเออโอเคยินดีด้วยนะแต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบ อิจฉา
ใช่ครับ ก็เลยมีคำพูดที่เขาพูดกันนะตอนนั้นว่าร้านตาศักดิ์มันใหญ่นะ อืมแต่ก็มันไม่น่าแปลกใจหรอกเพราะว่าเขาทำงานกันสามคนผัวเมีย ครับ
โอ้โห อืมไปลือกันว่า ลุงให่ ญ่เนี่ยมาเป็นสามีอีกคนนึงของป้า แก้ว อ๋อเขาพูดกันแบบนี้ นะครับ ใช ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งตัวลุงนิดเนี่ยเขาได้ยินมาอย่างนั้นเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแค่คำพูดเล่น แต่ คิดว่าลุงศักดิ์คงไม่คิดมาก
ใช่ครับคิดว่าลุงศักดิ์ก็คงไม่คิดมากหรอกแต่นานไปนานไปเนี่ยมันชักเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว
เริ่มพูดกันไปเรื่อยร้านจากที่แบบร้านลุงศักดิ์ก็เรียกร้านสามผัวเมียร้านสามผัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมมีข่าวเข้าหูลุงนิดมาว่าป้าแก้วท้อง
หลังจากที่ตั้งคันเนี่ยร้านมันก็ยังคงยุ่งยังวุ่นวายอยู่แต่เพราะเอิญว่าวันนั้นนะครับ ตัวของลุงศักดิ์เนี่ย
มาหาลุงนิดที่บ้าน ตัวลุงนิดเองแกก็รู้สึกว่าแปลกใจเพราะว่าร้านมันวุ่นขนาดนี้
ธรรมดาลุงศักดิ์แกไม่ออกไปไหนหรอกแกจะอยู่ร้านนี้อยู่ทุกวันนะครับผม
มาหาที่บ้านก็ได้มีโอกาสทักทายกันตามปกติผู้จาถามสารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ
แต่ว่าตัวของตัวลุงนิดเนี่ยแกนึกอยู่ในใจแกอยากจะถามเพื่อนแกว่า
เรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยมันจริงไหม แต่แกไม่กล้าพูด
กลัวว่ามันจะเสียบรรยากาศในการเจอเพื่อนแกนะครับ
แกคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็สักพักก็จะวนมาแบบ
แล้วที่ร้านคนที่ช่วยงานที่ร้านเป็นยังไงบ้าง คนชื่อใหญ่ทำงานเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็แก้วท้องเนี่ยแก้วมันท้องเนี่ยมันแพ้ท้องบ้างไหมแพ้ท้องเยอะไหม
พยายามหาเรื่องคุยอ้อม ใช่อ้อมไปเรื่อยนะครับ
ซึ่งพูดได้แค่ไม่กี่คำสีหน้าของลุงศักดิ์ก็เปลี่ยนเลย
คือมีความกังวลอยู่ในทีอะครับซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยก็เริ่มจะรู้แล้วแหละว่า
มันไม่น่าจะเป็นแค่คำพูดกันเล่นแล้วล่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
ตัวลุงศักดิ์เขาก็ตอบมาว่าเออมันก็ปกติก็ไม่ค่อยจะแพ้ท้องไม่อะไรหรอก
แต่สายตาเขาไม่ปกติแล้วไงหลังจากนั้นก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
ระยะเวลาไปประมาณวันสองวันเริ่มมีข่าวเข้าหูตัวของลุงนิดว่า
ลุงใหญ่เนี่ยทะเลาะกันกับลุงศักดิ์แบบหนักหนาเลยใหญ่โตเลย
ลุงใหญ่เนี่ยต้องออกจากร้านทะเลาะกันจนต้องออกจากร้านนะครับ
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าวันที่ทะเลาะกันเนี่ยป้าแก้วเนี่ยแกอยู่ตรงนั้นด้วย
พยายามห้ามแกพยายามจะอะไรเนี่ยแต่ตัวของลุงศักดิ์ไม่ฟังอะไรแล้ว
ตัวลุงใหญ่เนี่ยก็เลยต้องออกจากร้านไปนะครับผม
ออกจากร้านไปเนี่ยช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
เวลาที่ลุงใหญ่เข้าไปซื้อของในตลาดหรือเข้าไปทำงานหรือไปของานทำในตลาด
มันมีสายตาที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ชาวบ้านเขามองลุงใหญ่เหมือนกับคนที่แบบว่า
ไปเป็นชู้ กับตาศักดิ์อะ เป็นชู้กับตาศักดิ์อะ ทำให้ต้องทะเลาะกันแล้วต้องออกมาเข็นผักอยู่เนี่ย ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับส่วนตัวของลุงใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป
แกเป็นคนโผงผางอยู่แล้วแกคิดอะไรแกก็พูดอย่างนั้น
บอกว่าแกไม่ได้ทำแกไม่ได้อะไรเหมือนแกได้ยินคนนู้นคนนี้มาแกก็ไม่ได้ทำ
แกพูดนะครับจนเหมือนกับว่าตัวแกเองเนี่ยไม่รู้ว่าคิดท่าอะไร
วันนั้นเย็นวันนั้นแกไปหาลุงศักดิ์ที่บ้านเลยนะตัวลุงใหญ่ครับ
แกไปด่าลุงศักดิ์เลยแกบอกว่าเพราะมึงอะมึงอะเที่ยวไปไปฟังชาวบ้านเขาอย่างนู้นอย่างนี้
หาว่ากูไปเป็นชู้กับเมียมึงอะไรทำนองนี้ครับ
มึงคอยดูนะว่าชีวิตมึงจะต้องไม่เป็นสุข
กูจะทำให้ชีวิตมึงต้องไม่เป็นสุขแน่คอยดู
คือแกพูดอย่างนั้นนะครับลุงใหญ่ตัวลุงศักดิ์ก็ไม่พูดอะไร

ใช่ครับต่างคนต่างอยู่ไป
ตัวของป้าแก้วเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานก็คลอด
พอคลอดน้องเนี่ยลุงนิดแกบอกว่าลุงศักดิ์เนี่ยดีขึ้นเลยนะ
จากที่แบบว่าระแวงแฟนอะไรแฟนเนี่ยก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
ลุงนิดแกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเห็นหน้าเด็ก

ก็อาจจะสบายใจขึ้นไม่ได้ยินเสียงชาวโบ้งชาวบ้านเขาพูดอะไรทำนองเนี้ย
แต่ความสุขนั้นมันมีได้ไม่นาน
มันมีอยู่วันหนึ่งลุงนิดเล่าให้ฟังว่าลุงศักดิ์มาหาที่บ้าน

ทั้งที่ตัวลุงศักดิ์เนี่ยแกไม่ใช่คนดื่มอะไรเยอะแยะเลยนะ
เมาเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากับตัวของลุงนิดเข้ามาหาลุงนิด
ลุงนี่แกถามว่าเออมึงเป็นอะไรเนี่ย

แกก็พูดมาคำหนึ่งว่ามันมีความทุกข์อยู่ในใจ

เพราะว่าจริงแล้วกูเลี้ยงทั้งเมียและลูกของมันเนี่ย

คือตัวของลุงศักดิ์เนี่ยปักใจแล้วแหละว่า
ลูกเด็กในท้องเป็นลูกลุงใหญ่ใช่แล้วที่สำคัญคือ
หลังจากที่ป้าแก้วเนี่ยแกคลอดน้องออกมาเนี่ย
กลางคืนเนี่ยบางคืนนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับ
บางคืนป้าแก้วออกจากบ้านออกไปข้างนอก
ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนหรอกหลังเริ่มมีการอุ้มลูกออกไปด้วย
จนคนแถวนั้นเนี่ยเขาร่ำลือแล้วแหละว่ามันไปหาชู้มัน
ซึ่งตัวลุงนิดเนี่ยพอได้ยินว่าอ่าตัวของลุงศักดิ์เนี่ย
มาระบายความในใจว่าลูกของมันเมียของมันกูก็ต้องเลี้ยงดูเนี่ย
นิดแกก็เลยพูดว่ามึงก็พยายามใจเย็นอย่าไปคิดอย่างนั้น
อาจจะไม่ใช่อย่างที่มึงคิดก็ได้นะครับ
ลุงศักดิ์แกก็โผงผางขึ้นมาเลยแบบโมโหครับ
แบบว่าขนาดว่ามึงเนี่ยยังไม่เชื่ออีกเลย
มึงเป็นเพื่อนกูอะใช่กูมาเล่าเรื่องเล่าเรื่องมาปรับทุกข์กับมึง ไม่เชื่อกู ใช่ครับ

เพราะว่ากูเองเนี่ยไปเห็นกับตามาแล้ว
มันไปที่บ้านของไอ้ใหญ่จริง

เพราะว่าจริงแล้วเป็นเพื่อนเขาก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของผัวเมียครับ
ไม่อยากจะยุ่งอะไรมากก็ได้แต่ปลอบใจกันไปนะครับ
คืนนั้นก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับไป
เรื่องผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ลุงศักดิ์แกกลับบ้านไปแล้วเนี่ยครับ
ชาวบ้านเริ่มมีข่าวแปลกประหลาดเกิดขึ้น
ว่า ประมาณช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
มักจะได้ยินหมาหอนอยู่แถวบ้านของลุงศักดิ์
แล้ววันดีคืนดีจะมีคนเห็นผู้หญิงเนี่ยเดินมา เดินมา
เดินมาแล้วมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์
แล้วก็หายวูบเข้าไปเลยบางคนก็เห็นอย่างนี้
ซึ่งบางคนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ยินเสียงคนร้องโวยวายอยู่ในบ้าน

บางทีก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแบบกรีดร้องอยู่ในนั้นบ้าง

แล้วก็ตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ย
ชาวบ้านเขาพูดกันเลยว่าผอมลง แห้งลง

เขาลือกันว่าเหมือนตัวลุงศักดิ์แกโดนของ

ก็หาเวลาหาวันว่างไปเยี่ยมเพื่อนบ้างดีกว่า

ไอ้เสียงที่คนล่ำลือกันมันจะเป็นอย่างนั้นเลยจริงเหรอ

คือตกใจมากอะครับ ครับ
ลุงศักดิ์นี่แบบแทบจะเหลือแต่กระดูกแล้วอะครับ

ใช่คือดำแทบจะเหลือแต่กระดูกเลยคือแบบ
ลักษณะเหมือนกับนอนติดเตียงเลย
แล้วก็พูดจาเพ้อเจอร์ไปเรื่อยเปื่อยเลย

ไอ้ศักดิ์มึงเป็นยังไงนี่กูมาหามึงเป็นยังไงบ้างเนี่ย

ไอ้คำที่ชาวบ้านเขาพูดมันเป็นเรื่องจริง
แต่แกก็หันมองหาพวกป้าแก้วอยู่ไหนนะครับ

ก็เห็นว่าอ๋อป้าแก้วก็แต่งตัวสวย
เดินไปเดินมาอุ้มลูกไปอุ้มลูกมาอะไรประมาณนี้

ซึ่งลุงนิดแกบอกว่าหน้าตาของป้าแก้วเนี่ย

ไม่สนใจเลยว่าแฟนตัวเองจะเป็นอะไร

แก้วพาศักดิ์มันไปหาหมอบ้างหรือยัง ซึ่งตัวว่าป้าแก้วเขาบอกว่า ก็ไปหามาแล้วหมอเขาก็ไม่รู้ให้ทำยังไงก็ให้กลับมานอนที่บ้านเนี่ยแหละก็ไม่รู้จะรักษายังไง นะป้าแก้วเขาก็พูดไปอย่างนี้ วันนั้นเนี่ยลุงนิด

พยายามจะดูแลเพื่อนไปเพราะว่า

ธรรมดาก็อยากจะปิดเวลานี้แหละ

เขาก็จับมือเพื่อนเขานะครับ

แก้วเขาก็เดินไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไร

ตัวของลุงศักดิ์เนี่ยมีคำพูดคำพูดหนึ่ง

มึงเตรียมทำบุญให้กูด้วยนะ

ซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยแบบ

แล้วตัวลุงนิดเนี่ยก็ออกจากบ้านไป

แกอยากรู้ว่าถ้าร้านปิดเนี่ย

ในเมื่อเมียลูกเมียไม่ดูแล

แล้วเหมือนกับว่าได้ยินคำสั่งเสียมาไม่นานนี้

แกก็เดินเข้าไปหลังจากที่ป้าแก้วหายไปแล้วนะครับ

ศักดิ์ได้ยินไหมกูนิดเองนะครับ
มีเสียงที่ตอบสวนในนั้นกลับมาว่า

ตัวของ ลุงนิดเนี่ย

แกก็ไปนึกถึงคำที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่า

เดินเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์นะครับ

ใจดีสู้เสืออยู่อีกสักหน่อยดีกว่า
ก็เงื้อมือว่าจะเคาะเรียกเพื่อนอีกว่าให้เปิดประตู
กูเนี่ยแหละถ้ามึงมีอะไรช่วยให้เปิดประตู

เหม็นศพเนี่ยลอยมาเลย

ลอยเข้ามาก่อนโชยเข้ามาก่อน
แล้วมันมีความเย็นนะครับ
ความเย็นเนี่ยเป็นแบบเย็นยะเยือกเลยครับ
มาตั้งแต่ด้านขวาเนี่ย
ค่อยผ่านไปถึงด้านซ้าย
พอผ่านมาปั๊บแกก็หันตามไปมองไง
ซึ่งสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็คือ

ตัวซีดนุ่งผ้าถุงแล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้า
แต่ลักษณะเหมือนยังไม่แก่ครับ

แต่หันหน้ามองตัวของลุงนิดอยู่

คือตอนนั้นแกมองแกได้แต่จ้องมองเหมือนเหมือน
เหมือนมันชะงักอะครับทำอะไรไม่ถูก
ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยเหมือนจะเดินนะครับ

เห็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ ลุงนิด ตะเลิศเลยครับ ครับวิ่งกลับบ้านวิ่งไปกลับไปถึงแกก็แบบ เข้าบ้านหุมโปงหุมโปงเหมือนลุงนิดเล่าให้ฟังว่า
หลังจากนั้นนะครับหลังจากแกเจอในคืนนั้น

ป่วยเลยป่วยไปสามสี่วันเลยประมาณนั้น
จนก่อนวันที่แกจะตื่นคืนนั้นแกฝัน
เล่าให้ฟังว่าแกฝันว่าลุงศักดิ์มาหาแกที่หน้าบ้าน

มึงทำบุญให้กูด้วยอย่าลืม

หลังจากนั้นเสร็จตอนเช้าตื่นขึ้นมา

ไปบอกญาติว่าช่วยไปดู

ญาติเขาก็บอกว่านิด

ตัวลุงนิดแกก็บอกว่าอ่ามัน

พวกญาติของลุงนี้เขาก็พูดว่า

แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นอย่างป่าชาวบ้าน

ก็เลยถามถ่ายกันว่าศพอยู่ที่ไหนนะครับ
ก็ได้รู้ข่าวว่าศพอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง

ประมาณเย็นแล้วมืดแล้ว

เพราะวันแรกวันที่รดน้ำศพแกไม่ได้ไป
ในใจแกแกคิดแค่เพียงว่า

ทำไมถึงได้ปล่อย

มาเล่นของใส่อะไรประมาณนี้

ก็จะมีญาติของลุงศักดิ์นั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง
ตัวของป้าแก้วก็จะนั่งอยู่อีกที่หนึ่ง

โอกาสมาแล้วเดี๋ยวไปถามแก้วหน่อยดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ครับแกได้ยินเหมือนคนก็เริ่มพูดกันว่า

เหมือนบางคนก็แบบซุบซิบนินทาว่าเนี่ย
สาเหตุที่มันทำให้ผัวมันตาย
คือบางคนก็พูดผ่านลอยไปต่อหน้าป้าแก้วเลย

ลุงนิดก็เลยก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้

ก็อยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นยังไงหลังจากนั้นคืนนั้นก็หลังจากเสร็จงานศพก็แยกย้ายกันไป
นะครับ เช้าวันนั้นเนี่ย ลุงนิดก็ ไปที่วัดอีก เพื่อจะไปช่วยงานนะครับ พอไปถึงก็เจอญาติเจอญาติของลุงศักดิ์นะครับทำนู่นทำนี่อยู่ลุงนิดก็เลยได้ถามว่า แก้วอยู่ไหน

แก้วไม่ได้เจอตั้งแต่เช้าแล้ว

ลุงนิดเขาก็อยู่ช่วยงานนิดหน่อยแล้วเขาก็กลับไป

แล้วก็ถามว่าอ้าวมองไปมองมาแก้วไปไหน

มันทิ้งไว้มันก็ไม่ได้เอาไปด้วย

พอลุงนิดได้ยินอย่างนั้นเหมือนแกฟิลขาดเลย

ใช่มึงยังออกไปหากันอีกเหรอ
คืนนั้นลุงนิดตัดสินใจว่าไปบ้านลุงใหญ่เลย แกไปเลยกะว่าเดี๋ยวได้ไปเจอกับ ครับ
แก้วคงได้คุยกันว่าทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้พอไปถึงที่บ้านของลุงใหญ่เนี่ยบ้านของลุงใหญ่เนี่ยแกจะอยู่ในพื้นที่ของวัด

แกก็ไปตะโกนเรียกแก้ว

แกก็แก้วมาคุยกับพี่หน่อย
พอพูดยังไม่ทันได้ขาดคำแกเห็นป้าแก้ววิ่งหนี

ส่วนทางนี้มันเป็นทางวิ่งเข้าไปในต้นไม้ได้
เห็นอย่างนั้นปั๊บแกวิ่งตามเลย

วิ่งตามแก้วเอ้ยหยุดเดี๋ยวคุยกับพี่หน่อย

วิ่งวิ่งไปจนมันคลาดกัน

เพื่อให้สองคนนี้ต้องมีความรับผิดชอบอะไรบ้างแล้ว

มาคุยกับพวกมึงว่ามึงทำอะไรกัน

ก็ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังนะครับ

พอแกเปิดต้นไม้เสร็จปั๊บสิ่งที่เห็นคือ
ศพป้าแก้วแกผูกคอตายอยู่ตรงต้นไม้ครับ
แกตั้งสติได้แกวิ่งวิ่ง
ไปในหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าไปช่วยหน่อยไอ้แก้วผูกคอตาย
ไอ้แก้วผูกคอตายคนก็รีบวิ่งกันอะไรกันวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
พอรีบวิ่งไปครับก็ไปเห็นศพคือเออใช่
ป้าแก้วผูกคอตาย จริง แต่ชันสูตรว่าน่าจะตายไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งผูกเมื่อกี้ตอนที่วิ่งหนี อุ้ย ใช่ครับ ตัวของ ลุงนิดเนี่ย
แกก็เริ่มนึกในใจแล้วว่าตะกี้เนี่ยใคร ครับ
ที่วิ่งหนีไปแต่แกก็พยายามนึกลึกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อาจจะเป็นตาฝาดหรืออะไรก็แล้วสักอย่างนี่แหละคือแกคิดไปในมุมบวกของแกครับครับ
พยายามเก็บความสงสัยเนี่ยกลับไปที่บ้านนะครับ
คืนนั้นแกก็นั่งเครียดอยู่ทั้งคืนจนตอนเช้า
พอตอนเช้าเนี่ยญาติของตัวลุงศักดิ์เนี่ยแกมาหาที่บ้าน ครับ
มาบอกว่าวันนี้อยากให้ไปวัดไปทำบุญหน่อย
ทำบุญให้ศักดิ์แล้วก็ทำบุญให้แก้วมันหน่อย
ตัวของนิดก็ไปไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
พอไปถึงปั๊บก็ขึ้นไปหาหลวงพ่อครับ
ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยว่าเดี๋ยวจะทำบุญตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย อืม
หลังจากคุยกันได้สักแป๊บหนึ่ง
หลวงพ่อเนี่ยแกก็มองอยู่ที่หน้าของลุงนิด
แกก็พูดมาคำหนึ่งว่าโยมหาอะไรอยู่หรือเปล่า
โยมกำลังค้นหาอะไรอยู่เหรอ กำลังวิ่งตามหาอะไรอยู่
ตัวของนี่แกก็เลยแบบพูดสวนไปกับตัวของหลวงพ่อเลย
บอกว่าผมไม่น่าจะหาอะไรแล้วล่ะเพราะว่าบาปกรรมมันรับกันไปหมดแล้วเนี่ย
เหลืออยู่อีกแค่คนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายหัวไปไหน
ตัวของหลวงพ่อเนี่ยแกก็เลยพูดพูดไปว่า
โยมนิดโยมนิดคิดว่าศักดิ์เป็นอะไรตาย
ลุงนิดก็บอกว่าก็เหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกันแหละครับ
โดนของใช่ โดนของตาย หลวงพ่อก็เลยบอกว่า
โยมนิดใหญ่เนี่ยเสียไปก่อนโยมศักดิ์อีกนะ

เสียไปก่อนโยมศักดิ์ได้ประมาณสักสองสามวันนะ
ลุงนิดแกก็ถามว่าเป็นอะไรหลวงพ่อแกบอกว่า
ลักษณะของโยมใหญ่เนี่ยก็คือผอมแห้งเหลือแต่กระดูก
ลักษณะเหมือนกับว่าผิวเนื้อดำไปหมดเลย

ทุกค่ำคืนก่อนที่โยมใหญ่จะเสีย
ก็ร้องเออะโวยวายว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว

เพราะมันเป็นกรณีเดียวกันเลยสองคนนี้

ญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยพูดว่า

เพราะไอ้ศักดิ์นี่แหละมันหูเบา

มันคิดว่าเมียมันท้องกับตาใหญ่
มันก็เลยไปหาคนเนี่ยมาทำของใส่ตาใหญ่
ซึ่งพอทำทำไปทำมาเนี่ย
ถามว่ามันได้ผลไหมก็คิดว่าน่าจะได้ผล

รู้เรื่องว่าผัวตัวเองเนี่ยกำลังจะเล่นของใส่กับลุงใหญ่
แกก็ห้ามแล้วแกห้ามแล้วว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลย

ที่ทำของใส่เนี่ยถ้าคุมไม่ดีเนี่ยของมันเข้าสู่ตัวเองนะมันอันตรายนะแล้วพี่เนี่ยพี่เป็นเหรอพี่ทำเป็นเหรอ
ตัวลุงศักดิ์แกก็แบบไม่รู้แหละไม่สนใจ
คือแกไม่สนใจแล้วตอนนั้น แต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นโกรธหน้ามืดตามัว แกก็เลยไปทำของใส่
ตัวของป้าแก้วเนี่ยแกก็เลยคิดแบบ
มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ของที่ทำไปมันอาจจะไม่เกิดผลจริงก็ได้นะครับ
แต่ก็นึกสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ
แกก็เลยได้มีโอกาสแอบไปดูบ้านลุงใหญ่เพิ่งผ่านไปสองสามวัน
สภาพลุงใหญ่นี่ดูไม่ได้เลยคือเริ่มแย่
เริ่มแบบคล้ายเหมือนเริ่มวิตกแล้วบ้านก็ออกมาเหมือนกับว่า
แกไปแอบดูเหมือนกับว่าเปิดบ้านออกมาเปิดออกมาสักพักแล้วก็วิ่งเข้าบ้านใหม่อยู่อย่างนั้น

พอเห็นอย่างนั้นแล้วว่ามันไม่ปกติแล้วป้าแก้วรู้เลยว่า
ผัวตัวเองทำสำเร็จแล้ว ทำของใส่คนสำเร็จแล้ว
สิ่งที่ทำได้ก็คืออยากจะไปบอกคนอื่นว่า
หาทางช่วยลุงใหญ่ทีครับก็มีความคิดอยู่ในหัวว่า
แล้วถ้ามันมีคนที่เก่งจริงเขาทำของเก่งจริงมาถอนของออก
ของนั้นก็ต้องกลับไปใส่ผัวตัวเองอีกมันก็ต้องวนอีก
ตัวเองก็คิดอีกก็กลัวอีกจะทำยังไงดี
จะหาทางไปบอกหลวงพ่อก็ไม่กล้าพูด
เพราะกลัวว่าชาวบ้านเขารู้ขึ้นมาว่าผัวตัวเองเล่นของใส่
ก็จะเป็นขี้ปากชาวบ้านอีกคือพูดง่ายว่า
แกหวานองค์ขมกลืนแกต้องคิดของแกอยู่คนเดียวว่าแกจะทำยังไงดี
อีกใจก็เป็นห่วงว่าลุงใหญ่เนี่ยน่าจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้
อีกใจก็ห่วงว่าผัวอาจจะโดนของกลับมาหรืออาจจะโดนชาวบ้านเขาด่าเขาว่า

ใช่แกก็เลยทำได้ก็เพียงว่าออกไปทุกคืน
หลังจากปิดร้านแอบเอาข้าวไปให้ลุงใหญ่
นั่นคือเหตุผลที่แกออกจากบ้านไปบ้านลุงใหญ่ทุกคืนทุกคืน
แกพยายามจะเพื่อที่ไปช่วยดูแล
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยญาติของลุงศักดิ์เองก็รู้นะ
เพราะว่าตัวป้าแก้วไปเล่าให้ญาติเขาฟังหมดเลย
ว่าพยายามหาทางช่วยทีว่าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว
แต่เหมือนกับว่าเรื่องเวลามันผ่านไปแบบไม่ได้นานมากอะครับ

จนผลสุดท้ายแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ

หลวงพ่อครับที่ให้พื้นที่ของลุงใหญ่แกอยู่ว่า

ช่วยพยายามกำจัดสิ่งของพวกนี้ออกไปจากตัวลุงใหญ่ที
เพราะไม่อยากให้แฟนแกบาปไปกว่านี้แล้ว
ต่อให้จะมีคนด่าว่าผัวแก
หรือว่าจะมีของกลับเข้าไปอยู่ในผัวแกอะไรก็แล้วแต่
ก็ถือว่าให้รับกรรมกันซะแค่นี้

ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงลุงใหญ่เสีย
แล้วทำไม ป้าแก้วยังคงต้องออกจากบ้านไปทุกวัน
ญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยบอกว่า

แล้วโยมนิดคิดว่าอาตมาจะมุสาเหรอ

แกก็หอบลูกเต้าแกหนีอยู่ทุกคืนเลย
แต่ชาวบ้านเขาเห็นเขานึกว่าอ๋อ

ซึ่งหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ย

เพราะว่าหลังจากที่

รู้จักรู้จักอย่างเดียวคือทำ ใช่

หาหมอดีมาช่วยแก้ของเลย

มันเพิ่งเกิดกับลุงใหญ่หรือเปล่าคือแกแค่

ศพของลุงใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าแกเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่

ขออาศัยนอนอยู่ที่ท้ายวัด
นะครับป้าแก้วเนี่ยก็เป็นธุระจัดการให้

ขอให้เผาศพนี้ไปเงียบ

ตัวของลุงใหญ่เนี่ยโดนของหรือโดนอะไร

เพราะความที่แกต้องเซฟสามีตัวแกเองนะครับ

ของสามีแกแกกลับโดนด่าสารพัด

ก็เลยไปผูกคอตายในวันนั้น

คือเรื่องที่น้องอาร์มเล่าให้ฟังเนี่ย

แต่เนี่ยมันคือเรื่องของการเข้าใจผิดกัน

เริ่มจากที่ชาวบ้านที่ไม่รู้อะไรเลย

และที่สำคัญคือคนในครอบครัวเอง
ที่ไม่ฟังความจริง
คือเลือกที่จะเชื่อข่าวลือ

เรื่องนี้มันคือโศกนาฏกรรมเลยนะ

จากที่เป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
พอโดนคนนู้นคนนี้หลอกเข้าไปเรื่อย

ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าสร้างกำแพงให้ตัวเอง

เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องรู้สึกเจ็บปวดเจ็บช้ำอะไรอีก
กลายเป็นว่าไม่ฟังใครเลยแล้วก็รักกันไม่มากพอ
คือเขาน่าจะมีประสบการณ์จากการที่โดนหลอกมา
พอทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก

ก็กลายเป็นว่าตัวเองไม่ไว้ใจภรรยาตัวเอง
คิดว่าภรรยาตัวเองเนี่ยไปมีชู้แน่
และที่สำคัญคือลูกตัวเองแท้

ก็อยู่กับญาติของลุงศักดิ์นั่นแหละครับ
กลับกลายเป็นว่าไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เลย

เพราะว่าแค่คำพูดของคนที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำ

ขอบคุณน้องอาร์มจอมหักมุมมากนะครับ

คืนนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อย
วันนี้ผมน้องอาร์มรวมถึงทีมงานทุกท่านลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกัน
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ